คือมีหนุ่มคนนึงขับรถมอเตอร์ไซค์มาดีแง
แล้วมาเจอกับ ตัวนี้ค่ะ เฮ้ย
อ้าวแงนแงนแงนแงนแงนแงน
ดูค่ะดูจากกล้องวงจรปิดก็จะเห็นว่านุ่มคนนี้นะคะขับมอเตอร์ไซค์มาอยู่ดี
ดีไปจ้าเอกับวัวแม่ลูกอ่อน
ตอนแรกมันก็ดูเหมือนไม่มีอะไรสักพักมันวิ่งไล่
คือมันเร็วกว่าความแง้นของคุณอะที่เอาคือโอ้เกือบไปแล้วคุณ
คือถ้าเกิดว่ามันวิ่งมาควิดอย่างนี้โอ้โหอันตรายนะคะเกือบเอาชีวิตไม่รอดนะคะ
โชคดีนะคะที่เขาแบบแงนบิดมอเตอร์ไซค์หนีทันนะคะ
คลิปนี้ถูกโพสต์โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเขาบอกประมาณว่า
สามีเกือบเอาชีวิตไม่รอดแน่แล้วก็ติดแฮสแท็กว่า
ทั้งสงสารทั้งขำดีนะที่บิดรถหนีทันเกือบเหลือแต่ชื่อแล้วอะ
คืออารมณ์เหมือนไปเจอแบบว่า วัววัวนักเลงหรือเปล่า
วัวแม่ลูกอ่อน ไม่รู้ว่าอาจจะอารมณ์นักเลงคุณดูจังหวะแรกนะ
คือตามองตาเหมือนอารมณ์มองหน้า เอออารมณ์แบบนั้นอะ เฮ้ยมองหน้าหาเรื่อง เออมองหน้าหาเรื่องใช่ไหม
ไปดูที่เกิดเหตุเลยแต่ว่านักข่าวไปตอนนี้ไม่อยู่แล้วนะ ไม่อยู่แล้วนะคะ ไม่อยู่แล้ว
เหตุการณ์ระทึกแบบนี้ค่ะทีมงานตลอดข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ไปถึงบ้านตลาดแย้อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำ
ก็ไปเจอกับคุณป้าสมพงศ์สิริวัลคุณป้าแกเป็นแม่ยายของคุณพี่จีรยุทธ์
ดีด้วยชาติที่เป็นลูกเขยที่ปรากฏอยู่ในคลิปค่ะ
ไปฟังคุณป้าเขาเล่าหน่อยดีกว่าว่าเหตุการณ์ระทึกเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยบิดมอไซค์เลยเห็นไหมคุณป้าบิดไปฟังค่ะ ชนแน่นอน ถ้ารถมาเนาะที่งวดมันก็อยู่ตรงนี้
อยู่ทางใต้ ที่นี่พอมันมาถึง อ้าวทำไมหูมันตั้งหางมันชันดีอย่างนั้นเราเลยว่ากันนี่เลยบอกว่าลูกเขยให้ลูกเขยมึงบิดไปนู่นมันมานี่มันใกล้จะมันจะมาชนมันจะมาชนมึงแล้วรีบบิดบิดบิดให้บิดรถไปไกลๆเร็วๆไปเร็วๆ
บิ๊กอย่าอย่าอย่างนี้อย่าหันหลังมาเลยบิ๊ก
ดีแต่ว่าลูกมันวิ่งขึ้นมาตามมันถ้าลองวิ่งมันวิ่งตามไปทั่ว
โอ๊ยลูกเขยฉันไม่เหลือเลย
ถ้ามันวิ่งตามนะลูกเขยฉันไม่เหลือเลย

เออถ้าแบบเกิดว่าลูกวัวมันวิ่งตามแม่มันขึ้นมานะแล้วมันวิ่งตามกันไปต่อนะ รับรองว่าลูกเขยฉันไม่เหลือเลยนี่ คือคุณป้าแกก็เล่าแบบออกรสออกชาติอยู่นะ เออ เออ
ดีนะที่แบบเอาจริงนะคือบิดหนีไปได้ทันอะ
ปกติเราเคยเจอแต่แบบสุนัขวิ่งไล่รถมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม

แต่เนี่ยวัววัวไล่ควิดมอเตอร์ไซค์อะคุณคิดดู
คือจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็สรุปได้ว่าน่าจะเป็น
เพราะว่าแม่วัวมันเป็นแม่วัวแม่ลูกอ่อน
แล้วมันก็เลยมีความดุร้ายคือมันห่วงลูกของมันนะคะ

มันคงกลัวว่าใครจะไปทำอันตรายลูกมัน
ก็เลยอยากฝากเตือนชาวบ้านชาวช่องหรือคนที่ขับรถสัญจร

อย่าไปจอดรถอย่าไปลังเลยึกยักษบตาอะไร
ไม่ต้องไปเลยค่ะไม่ต้องแวะนะคะ
เพราะเราไม่รู้ว่าใจเขามันเป็นยังไงตอนนั้นใช่ไหมคะ
สัตว์แล้วก็แบบมีความรักลูกห่วงลูกเหมือนกัน

เดี๋ยวจะจะเอาสุภาษิตไหนคะ ไม่เอาแล้ว

วันนี้เหมือนเราไม่ค่อยได้คุยกันนะน้องใบตอง